ไม่รู้จะเห็นใจใครดีนะคะระหว่างฝั่งหนึ่งเป็นเทศกิจ
ฝั่งหนึ่งเป็นผู้ค้าตลาดลาวในตลาดคลองเตยเพราะอะไร
จริงแล้วกรุงเทพมหานครมีนโยบายการจัดระเบียบแผงค้า
หาบเร่แผงลอยต่างมีการจัดระเบียบแล้วก็มีการไปรื้อตรงจุดต่าง
ล่าสุดค่ะเมื่อคืนวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาไปรื้อตลาดลาวคลองเตย
ปรากฏว่าผู้ค้าไม่ยอมนะคะเทศกิจจะทำไงข้างบนก็สั่งมาแบบนี้
ผู้ค้าก็ไม่มีที่ขายของไปดูเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ลุงตู่อยู่ไหนได้ยินไหมคะดิฉันไม่ได้ร้องเรียกเองนะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดลาวคลองเตยเรียกหาถึงลุงตู่เลยนะ
เพราะกรุงเทพมหานครเขามีนโยบายจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย
ร้านค้าต่างตลาดสดต่างเป็นนโยบายต่อเนื่องตั้งแต่ปี หกหนึ่ง หกสอง แล้ว
ต่อเนื่องมาปีหกสามจริงเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้เมษาเนี่ยจะไปรื้อครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เมษาก็เลยเอาล่ะประกาศชะลอไปก่อน
จะรอการลื้อย้ายตลาดออกไปก่อนแต่เอ้าทำไมมาเกิดเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ำคืนของสามพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นตลาดริมคลองหัวลำโพงนะคะ
หรือชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าตลาดลาวคลองเตย
ชาวบ้านไม่ยอมค่ะพ่อค้าแม่ค้าไม่ยอมให้รื้อค้นนะคะ
เทศกิจทนกระแสต่อต้านไม่ไหว
ต้องถอยร่นออกไปก่อนนะคะ

บอกว่าตัวเองต้องสู้ให้ถึงที่สุดทำมาหากินด้วยลำแข้งของตัวเอง
เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขายของได้หรือเปล่า
มีภาระค่าใช้จ่ายต่างเพียบ
แล้วตลาดตรงนี้มันเป็นลักษณะคือตลาดที่เป็นตลาดขายส่ง ค่ะ
แล้วคุณคิดดูสิว่ากว่าจะขายได้เนี่ยก็คือต้องตีสี่ไปแล้ว
ระยะเวลาในการขายมันก็เหลือน้อยลง

เพราะฉะนั้นในการค้าขายมันก็ยากลำบาก
เพราะฉะนั้นจะมารื้อค้นแบบนี้มันยิ่งทำแบบคือ

เวลาการทำงานก็ยิ่งน้อยลงขายของได้น้อยลงอะเนาะ ค่ะ
ถ้าเรากลัวเคอร์ฟิลล์เราอดตายแล้วเราไม่ได้อดตายคนเดียว

ถ้านายกจะคืนความสุขให้ประชาชน
ไม่ต้องคืนเงินเป็นเป็นเงินหรืออะไรให้ประชาชน
ให้ประชาชนมีที่ทำมาหากินอย่างน้อย
ประชาชนก็จะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขา
นี่คือจากใจคุณยาย
ปรานีนะคะ ไม่ต้องให้เงิน
แต่ให้ที่ทำมาหากินจะได้ขายของ

เงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะเอาล่ะ

ชาวตลาดลาวคลองเตย

เพราะว่าวันนี้คุณวัชระเพชรทอง
สอสอบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์
ที่จะไปยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
ธรรมเนียบรัฐบาลให้ทบทวนนโยบาย
กวาดล้างหาบเร่แผงลอย
เพราะในภาวะที่ประชาชนเดือดร้อนจากโรคโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้
รัฐบาลก็จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไม่ทั่วถึง
ก็ไม่ควรที่จะไปซ้ำเติมคนหาเช้ากินค่ำ
ให้ต้องมานั่งกราบกรานแบบนี้ภาพแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นยืดออกไปก่อนได้ไหม

เรื่องของการกวาดล้างแบบนี้